ดังนั้นครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชม
ไปดูบรรยากาศของกลุ่มของหมอวรงกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าเดินทางถึงหน้ารัฐสภาตั้งแต่ช่วงเก้านาฬิกาสิบนาที
ใช่ค่ะคือกลุ่มหมอวรงเนี่ยเขาประกาศจุดยืนชัดเจนเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้เขาประกาศว่ายังไงก็แล้วแต่
จะไม่ยอมให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ

แต่หลังจากนั้นมีท่าทีอ่อนลงค่ะบอกว่าให้แก้ได้

บางมาตราที่ไม่ได้มีสาระสำคัญมาก

มาแดนสองห้าหกละ เออสองห้าหก

ประเด็นย่อยในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ

แล้วก็มาตราอื่นเกี่ยวกับสวแก้ได้ไหม
ใช่ อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่เขาบอกว่าไม่น่าจะแก้นะ
ว่าหมวดหนึ่งหมวดสองทางกลุ่มไทยพักดี

ดังนั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูกลุ่มไทยพักดี
ที่เขาเดินทางมาถึงหน้าอาคารรัฐสภา
รยากาศทางด้านหลังของผมในตอนนี้ครับคือถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ครับมีการปักหลักชุมนุมกันของกลุ่มไทยภักดีพร้อมด้วยกลุ่มสปปสนะครับ
ซึ่งเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาครับได้มีการยื่นหนังสือต่อรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งนะครับ
ถึงการคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ของการประชุมร่วมสองสภาในวันนี้ครับ

ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
บรรยากาศหน้าอาคารรัฐสภาครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
กลุ่มไทยภักดีนำโดยนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรม
แก่นำของกลุ่มนะครับมีกำหนดนัดหมายกับ
นายพรเพชรวิชิตชนลชัยประธานวุฒิสภา
หรือตัวแทนนะครับเพื่อออกมารับหนังสือ
คัดค้านการลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูล
ของการประชุมร่วมสองสภาในวันนี้นะครับ
โดยช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาที่ผ่านมาครับ

ไปยังบริเวณถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งนะครับ
ถึงวัตถุประสงค์ที่จะนัดยื่นหนังสือในวันนี้ครับ
โดยอธิบายให้กับกลุ่มมวลชนฟังว่า
การคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูลในวันนี้ครับ
ไม่ใช่คัดค้านแค่ร่างของภาคประชาชนหรือไอลอว์นะครับ
แต่คัดค้านทั้งร่างทั้งของฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน
เพราะทั้งสามร่างไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน
แต่จะนำไปสู่วิกฤตทางการเมืองในอนาคตครับ

เป็นเรื่องของการตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรนะครับ
ซึ่งจะเป็นใครก็ได้ที่มีผู้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม

และหากได้คนกลุ่มนี้เข้ามานะครับ

เปลี่ยนแปลงระบบการปกครองของประเทศอย่างแน่นอน

จึงมายื่นคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในวันนี้ครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนายแพทย์วรงค์ครับ

แล้วก็มีจำนวนเยอะพอสมควรที่เข้ามาร่วมกิจกรรม

ทางหน่วยงานของรัฐเพิ่งประกาศตอนเที่ยงคืน
ประชาชนเขาไม่รู้เขาเดินทางมาแล้ว

คงไม่ไป ไปเอามวลชนไปทางด้านนู้น
แล้วก็เราคงจะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนิดหนึ่ง
ว่าทำไมเราต้องคัดค้าน ร่างที่ตั้งสอสรทั้งสามฉบับ

ก็คือซึ่งเลือกมาตรงบริเวณแยกเกียรติกายตรงนี้

โดยในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง
ได้ออกมารับหนังสือจากกลุ่มไทยภักดี
โดยขอบคุณที่มีประชาชนประมาณ สิบหกจุดแปด ล้านเสียงที่ยังเห็นด้วย

ไม่สมควรที่จะถูกแก้และไม่เห็นด้วยที่จะมีการตั้งสสรขึ้นมา
ขณะที่ตำรวจนะครับได้ชี้แจงกับทางหมอวรงค์นะครับ
ว่าจะไม่มีการให้ปักหลักหรือยื่นหนังสือ

และเพื่ออำนวยความสะดวกการเข้าออกของสสและสว
ที่วันนี้จะเดินทางมาประชุมรัฐสภา

คือในวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด พฤศจิกายนนี้
เรื่องการลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูลครับ
โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจพักกระพงพงเพตรา

และรับรายงานแนวทางการปฏิบัติหน้าที่
ตามแผนที่วางไว้จากพันตำรวจเอกอัธวิทย์สายสืบ
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง
ก่อนเดินทางกลับไปประชุมที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล

ฝั่งถนนทหารถนนสามเสนใกล้กับบริษัทบุญรอด
ฝั่งถนนประชาราชสายหนึ่งมีแท่นปูนบารีเออร์
พร้อมรั้วเหล็กสูงเกือบสองเมตรตอกยึดกับพื้นถนน
ตามด้วยรั้วลวดหนามและรถเมเหลืองนะครับจอดปิดกั้นเส้นทางไว้แล้ว
โดยบริเวณแยกเกียรติกายได้เปิดให้เดินรถเพียงช่องทางเดียว
ผู้ที่สัญจรบนถนนทหารจะต้องเลี้ยวขวาไปทางถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งเท่านั้น
ส่วนเมื่อเลี้ยวซ้ายไปที่ถนนสามเศษ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ยืนกั้นเพื่อปิดทางเข้าออกบริเวณถนนบริเวณนี้
โดยเจ้าหน้าที่ได้กั้นพื้นที่โดยรอบเพื่อไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุม
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่คัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูล
หรือกลุ่มที่สนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เข้ามาในพื้นที่โดยรอบอาคารรัฐสภาได้ครับ
เช่นเดียวกับบริเวณแยกเกียรติกายขณะนี้
ตำรวจได้นำรถตู้ตำรวจมาจอดปิดบริเวณแยก
พร้อมกำลังตำรวจควบคุมฝุงชนและตำรวจจราจร
ของสถานีตำรวจนครบานบางโพ
อำนวยความสะดวกให้กับรถยนต์ของประชาชน
โดยแต่ละจุดนะครับจะตั้งแนวป้องกันห่างจากอาคารรัฐสภา
อยู่ที่ระยะ ห้าสิบ เมตรนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะครับกลุ่มไทยภักดีนะครับ
จะมีกำหนดการที่จะเคลื่อนไปยังอัยการสูงสุด
เพื่อไปยื่นต่ออายการสูงสุด

เพื่อยับยั้งการกระทำดังกล่าวนี้นะครับ
และจะต้องมาติดตามว่าในช่วงบ่ายครับ

ก็จะมาปักหลักชุมนุมบริเวณรอบอาคารรัฐสภาด้วย

และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ
ครินกมุจจุธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากบริเวณแยกเกียรติกายครับ
ครับขอบคุณคุณคารินด้วยนะฮะ
ก็แสดงชัดเจนจุดยืนของกลุ่มไทยพักดีหมอวรงค์นะฮะ
ก็ไม่ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูลปีหก

ที่จะทำให้เกิดการตั้งสอสอรอได้นะฮะ
ก็จะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ
สสรตอนนี้ก็บอกว่าจะต้องมีสองร้อยคน

สองร้อยคนต้องมาจากการเลือกตั้งคือ๑๕๐คน

ถ้าในระบอบประชาธิปไตยสองร้อยคนต้องยึดเยิงกับประชาชน

ครับฉบับของไอลอร์ฉบับประชาชนก็คิดเห็นเช่นเดียวกัน
คือสอสรต้องมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดนะครับ